เราไปกินกันดีกว่าจะกินอะไรกันก่อนดี
กินได้ครบทุกอย่างทั้งเมนูเส้นก็มี
ไปร้านนี้ได้กินทุกอย่างจบค่ะคุณผู้ชม
ออใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไปค่ะ

เริ่มที่เมนูแรกนะพ่อค้าก็
เส้นแล้วแต่เลือกเลยนะคะเราก็ต้องไปแวะร้านนี้แหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือจีนบุตรที่มีนายชัชวานเชนบุตรเป็นเจ้าของร้าน
ลงมือทำเองตั้งแต่ลวกเส้นนี่แหละค่ะแล้วก็เรียกว่าเนี่ยนะ
โอ้โหน้ำซุปข้นของก๋วยเตี๋ยว เรือ น้ำตก โอ้ ก็ต้อง ข้นสิก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ใช่เสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนู
คุณจะเอาอะไรก็แล้วแต่นะเนื้อสดเนื้อเปื่อยน้ำตกน้ำใสมาให้หมด
ต้มยำเย็นตะโฟมีหมด นี่แหละพิเศษก็คือน้ำพริกเผา
ที่เป็นสูตรเด็ดของร้านสั่งได้ไม่อั้นจะตักจะเติมเท่าไหร่ก็ได้เลย
โอ้โฮใส่เยอะเผ็ดปากเบิร์นกันพอดี มันก็ต้องแซ่บซีด
แล้วก็ไม่แค่นั้นนี่ส้มตำเขาก็มาสารพัดตำ
แม่ครัวไม่ใช่ใครนะจ๊ะเป็นเจ้าของของเจ้าของร้านอีกทีนึง
คุณภรรยาใช่ไหม แน่นอนค่ะก็คือนางประณีชินบุตรนั่นเอง
มือตำประจำร้านนะคะแล้วส้มตำจะกินคู่กับอะไรล่ะ
เป็นสูตรพิเศษ นะคะเรียกว่าทอดกันร้อน ครับ
ให้มากินคู่กับส้มตำมีขนมจีนมีผัดหมี่สีน้ำตาลโอ้โ
เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรียกว่าอร่อยแซ่บนัวถั่วต้มกันสุดฤทธิ์เลย

อันนี้ก็แบบอุ้ย

ผมก็พูดผิดไปมันคืออะไร

ค่ะจำชื่อร้านให้ดีก๋วยเตี๋ยวชินบุตรที่จังหวัดน้องบัวลำพู

อยู่ในซอยหลังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพู
ด้านหลังสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองบัวลำพู
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะจ๊ะคุณผู้ชม

ยกเว้นวันเสาร์หยุดวันหนึ่ง

ให้ไปเนี่ยเตรียมเครื่องเตรียมอะไร
เพราะว่ามือตำเขาใช้ลงใช้แรงใช่ไหมคุณ
หาหมูหาเส้นอะไรอย่างนี้พักคนหนึ่ง

อร่อยสิของดีรายการเรานำเสนอแต่ของเด็ดของดีทั้งนั้นเลย